ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น

ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความ
หวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ต่อลมหายใจให้กับคนที่คุณรักนะครับ
คุณผู้ชมครับครอบครัวก็เหมือนต้นไม้
อาจจะชูกิ่งก้านไปคนละทิศละทาง
แต่อย่าลืมนะครับว่าเราเติบโตมาจากต้นและรากเดียวกัน
ครอบครัวที่มาในวันนี้ครับ
ไม่เคยลืมว่าเขาเป็นพี่น้องกันต้องดูแลกัน
ถึงแม้ว่าบางคนนะครับอาจจะต้องการ
การพึ่งพิงพักพิงไปตลอดชีวิตของเขาก็ตาม
เราไปชมเรื่องราวชีวิตพร้อมกันครับ
ฉันชื่อมาเรียมอยู่วันทรอายุห้าสิบหกปี
อาชีพรับจ้างทั่วไปน่ะแต่ก็งานก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
แล้วน้องสามคนก็เป็นออทิติก
มาหลายปีที่แล้วถูกไล่ที่ไม่มีที่ที่จะอยู่
ก็หนักใจเหมือนกันว่าจะพาไปอยู่ที่ไหน

ก็เลยพาน้องๆย้ายมาอยู่กับ

เหนื่อยหน่อยนะคนดี รับหน้าที่ยิ่งใหญ่
แบกครอบครัวไว้ ชูให้พ้นความจน
นานวันไม่เคยท้อ เกินรอไม่เคยบ่น
ทนอีกไม่กี่ฝน เราคงได้
น้องสาวชื่อเสงี่ยม
เงี่ยมเขาก็ไปงมหอย

เขาก็เอามาให้ป้าไปขาย
แล้วเราขายให้ก็ตังค์ให้เขา
หน้าที่เขาเนี่ยก็เอาข้าวให้แม่กิน
อยากจะเป็นช่างภาพเหมือนกัน
บางทีก็อยากเป็นช่างซ่อม

ตาอุ้ยพัฒนาการช้าที่สุด

ช่วยเหลืออะไรที่บ้านไม่ได้

วันนั้นเลิกจากงานมาแล้วก็มาลงนั่งรอพี่ชายเขาที่สะพาน
พอลงนั่งหงายท้องลงไปในคลองคอไปกระแทกสะพาน

ตอนนี้หัวเข่ามันหลุดหมดตะโพกมัน
มันหลุดความรู้สึกไม่มีแล้ว
ทีแรกๆมันก็คงรับไม่ได้เหมือนกันนะมันหงุดหงิด
วันไหนป้าไปทำงานก็เสงี่ยมเขาทำแผลให้พี่ชาย
น้องๆก็ดูแลดี ทับใจขอบคุณที่ดูแลมา
หลังจากพี่ชายป่วยก็ลำบากเหมือนกัน
งานการเราก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะก็ลำบากทุกอย่าง
จะทำอะไรก็ไม่มีสตังค์
แล้วมาตอนนี้แม่นะเป็นความดัน
สายตาคล้ายจะเป็นต้อกระจก
เราก็ต้องดูแลทุกอย่าง
แต่ว่าเป็นภาระก็ต้องอยู่ด้วยกัน

เวลาเราลำบากพี่สาวก็ไม่เคยทิ้งเรา
พี่สาวเขามาช่วยเหลือเราตลอด
เราก็ลำบากตั้งแต่ไหนไหนมาแล้ว

ต้องลำบากหาหากิน
เราไม่ทิ้งหรอกน้องเนิง
พี่น้องมันตัดขาดกันไม่ได้
ก็เนี่ยก็ห่วงพวกน้องนี่แหละ
เพราะว่าบ้านที่อยู่ปัจจุบันนี้ เขาก็จะไล่แล้ว
ก็หนักใจเหมือนกันว่าจะพาไปอยู่ที่ไหนเพราะเราไม่มีที่ไง
เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ

ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งจะไปซื้อที่อยู่ปลูกบ้านหาน้องๆอยู่ อย่าท้อใจ
ที่เราต่อสู้กันมาจะบอกว่าสุขมันก็สุขจะว่าทุกข์มันก็ทุกข์เหมือนกัน
ก็ไม่ท้อยังไงก็จะสู้ต่อไป
สายสัมพันธ์พี่น้องนะครับเป็นสายสัมพันธ์ที่ ตัดไม่ขาดจริง

ใดที่ลำบากไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร
หันมาก็มีแต่พี่แต่น้องนี่แหละครับ
เคียงบ่าเคียงไหล่กันไปไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนฮะ
ครอบครัวนี้ก็ไม่ทิ้งกันครอบครัวของป้าแป๋วจากฉะเชิงเซาอยู่ที่นี่แหละครับ

จริงแล้วบ้านหลังนี้นะฮะพี่น้องทั้งหมดมีกี่คนเลยครับ

บ้านหลังนี้ที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่นี้มาไม่ได้อีกกี่คนนะที่อยู่ที่บ้าน

คนก็คือพี่ชายที่ป่วยติดเตียงหนึ่งคนนั่นก็คือพี่อะไร

พี่พีระนะครับแล้วก็มีคุณยายอีกท่านหนึ่งก็คือเป็นคุณแม่
ที่ยังอยู่เป็นร่มโพร่มใสของลูกนะครับนั่นก็คือแม่โอ
แล้วยายอะแปดสิบเก้าแปดสิบเก้า
ในบ้านหลังนี้ก็มีป้าแป๋วที่เป็นกำลังหลักและเป็นเสาหลักของบ้าน
ทุกชีวิตฝากไว้กับป้าแป๋วหมดเลย
เหนื่อยขนาดเนี้ย เคยคิดที่จะทิ้งพวกเขาไปไหม

เพราะเราเคยแบบว่าดูแลกันมา
จะทิ้งไปก็ไม่ได้
คอยช่วยเหลือกันตลอดเวลา
แป๋วคิดว่าทุกคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้
ในปัจจุบันเนี่ยเป็นภาระของป้าไหมครับ ไม่คิดหรอก ไม่อยู่เป็นเพื่อนกันไปตลอด
ตอนนี้รายได้มาจากไหนบ้างบ้านเรา ก็น้องเนี่ยนะเขามีเงินของคนพิการไงทีป้าก็
มีงานก็ไปทำ ก็ได้มาทีก็สองวันสามวันอะไรเงี้ย งานอะไรครับป้าทำงานอะไรรับจ้าง รับจ้างถอนหญ้า
แล้วถ้าวันไหนไม่มีงานทำไงกันนะ

น้องนี่แหละก็เขียมหน่อย
ถ้าได้มาเยอะก็ซื้อข้าวทีก็ครึ่งลูกอะ
ครึ่งลูกแล้วก็ซื้อกะปิน้ำปลามั่ง
ซื้อตุนไว้ก่อนเครื่องครัว ซื้อตุนไว้ก่อน

ผมเห็นลงเรือพายเรือกันก็ได้อะใครอะ
ป้าเงี่ยมเหรอป้าเงี่ยมพายเรือเป็นเหรอฮะ เองค่ะ

ลองขายลองไอ้นั่น

นี่ไงฉันนี่แหละที่เป็นคนงม
งมหอยหอยอะไรอะครับงมอะไรอะ
หอยหน้าหอยแม่หอยขม

วะ หอยกาบค่ะหอยกาบค่ะ หอยกาบฮะ หอยกาบ
นึกออกแล้วหอยกาบค่ะ

งมหอยหอยหอยขายนี่ขายโลละเท่าไหร่คะ โลยี่สิบ

เคยได้เยอะที่สุดกิโลอะป้า
หมูเนี่ยสองคนพี่น้องทียี่สิบสองโลอะยี่สิบสองโล

เขาก็ได้เยอะเหมือนกันเขาก็งมกันสามคน
ป้าเงี่ยมป้าเงี่ยมกับป้าตุ่มใครงมเก่งกว่ากัน

นี่เขาช่วยกันหมดเลยแล้วลุงอุ้ยอ้ายล่ะครับลุง

คุณผู้ชมดูความรักของครอบครัวนี้ไว้นะฮะ
กับลุงจะมีความบกพร่อง
แต่ทุกคนไม่งอมืองอเท้าคุณผู้ชมครับถ้าเรามือดีเท้าดี
ไม่มีข้อแม้ว่าเราจะไม่ต่อสู้กับโชคชะตาดูครอบครัวของป้าไว้เป็นตัวอย่าง
นะครับเหนื่อยไหมป้าเงี่ยมเหนื่อยไหม แต่ก็ต้องสู้เนอะ เหนื่อยค่ะ
สู้ต่อไป ป้าเงี่ยมได้กำลังใจจากใครครับ คนนี้
รักสองคนนี้มากไหมครับ รักมากค่ะ ป้าเงี่ยมอยากบอกอะไรกับสองคนนี้ครับ
บอกสองคนนี้อยู่นานๆค่ะ ป้าเงี่ยมหอมป้าแป๋วให้ดูหน่อยสิ
เอาเดี๋ยวป้าตุ่มเขาเสียใจนะหอมป้าตุ่มด้วยเร็ว
มาถึงป้าตุ่มบ้างป้าตุ่มก็เป็นเป็นพี่คนโต พอเวลาเรื่องถึง
คือไม่เข้าคลายไม่ออกหรือมันไม่ไหวจริงนะ
เดี๋ยวมาแล้วปั่นจักรยานมาถึงบ้านแล้ว ก็ช่วยดูแลเหรอครับ
จ้ะ เป็นห่วงอะไรในบ้านหลังนี้มั่งป้าทั้งทั้งแม่ทั้งน้องๆนี่แหละ
แล้วเราก็ว่าวันไหนก็ไม่ได้มาก็เอ๊ะจะเป็นไงกันมั่งเราก็เป็นห่วง
ตุ่มแล้วป้าตุ่มมาทำอะไรครับรายได้ได้มาจากไหนบ้างอะ
ตอนนี้เหรอ ก็ขายของมั่งเก็บหอยมั่งแล้วก็เก็บผักบุ้งกำขายมั่ง ครับ
ที่บอกนะฮะว่าจริงแล้วตัวเองก็กระเม็ดกระแหม่เต็มทนเพราะว่าด้วยสภาพครอบครัวนะฮะ
ก็อยู่กันอย่างอัตภัทเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเออแล้วบ้านหลังนี้นะ
บอกเลยว่าไม่มีถนนหนทางนะจ๊ะที่อยู่กันอยู่กันคลองเวลาไปมายังไงอะครับ
ไปโดยทางเรือ ทางเรือพายเรือไป ป้าแป๋วจ๋าตอนนี้วิกฤตของบ้านเราคืออะไร
อืมไม่มีที่อยู่ แล้วก็เงินทองก็ไม่มี แล้วบ้านที่อยู่ปัจจุบันนี้คืออะไรครับ
คือเขา เขาจะทำแบบขายกาแฟ ทำปลูกผักอะไรของเขาเนี่ยแหละ
เพราะไม่ใช่ที่ของเรา แล้วเราต้องจ่ายค่าเช่า ไม่ใช่ไม่ใช่
จ่ายอะไรเขาไหมครับ จ่ายใช่ไหมฮะ นี่ป้าป้าตุ่ม
ก็เหมือนเช่าที่เขาอยู่แล้วก็ปลูกขอปลูกบ้านอยู่ แต่จริงๆแล้วเนี่ย
ก็ในวันนี้ถ้าเผื่อว่าเรามาในเกมต่อชีวิตถ้าเผื่อว่าได้ทุนสักก้อนหนึ่ง
แป๋วคิดว่าจะเอาเงินไปทำอะไรก่อนครับ ก็จะไปซื้อที่ปลูกบ้าน
แล้วก็ถ้าเหลือก็จะเก็บเอาไว้ซื้อหยุกซื้อยาอะไรกินมั่งอะไร
เผื่อเจ็บไข้ได้ป่วยกัน แล้วก็พี่ชายอีกคน เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวก็คงต้องทำไปตามกฎกติกานะครับ ก็คงต้องตอบโจทย์ให้ได้สี่ข้อ
หวังว่าทุกคนคงจะโชคดีในวันนี้นะครับผมเอาใจช่วยนะฮะ
คุณผู้ชมครับเมื่อพี่น้องนะครับก็คือลมหายใจของกันและกัน
วันนี้ครับพี่น้องของครอบครัวป้าแป๋วนะฮะจากจังหวัดฉะเชิงเซาครับ
ขอโอกาสที่จะต่อลมหายใจในรายการของเราช่วยกันพิชิตโจทย์สี่ข้อนะครับ
จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดได้หรือไม่ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
ให้ป้าเสงี่ยมแยกผักให้ถูกประเภทภายในเวลาสองนาทีครึ่ง

เร็ว